สวัสดีครับคุณผู้ชมติดตามเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจนะครับ
หาได้ใช้เป็นเห็นทางรวยกับผมพีรวัตรอัธนาคครับ
จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศของตลาดหุ้นไทย

เพราะว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยปิดทำการ
เนื่องจากวันแรงงานแห่งชาติ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ
ตลาดหุ้นไทยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์นั้น

ส่งท้ายปลายตลาดติดลบไปเล็กน้อย
ยังคงขาดปัจจัยใหม่ที่จะเข้ามา
กระตุ้นบรรยากาศแล้วก็ภาพรวมการลงทุน
หุ้นไทยปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกจุดสามสอง จุด
ติดลบไป ศูนย์จุดสี่ห้า จุด
ด้วยมูลค่าการซื้อขายประมาณ สี่หมื่นหกพันห้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับ
เดี๋ยววันนี้ดูกันต่อว่าจะรีบาวกลับมาได้หรือไม่
เพราะเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์นั้นก็ติดลบไปด้วยเหมือนกัน

เมื่อวานนี้ลดลงห้าสิบบาท
ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท
ขายออก สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ

เมื่อเปิดทำการตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้

บริหารจัดการพอร์ตการลงทุน
และดูทิศทางดูปัจจัยอะไรบ้าง

ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

แล้วก็มาดูกันต่อว่าในเดือนพฤษภาคมเดือนนี้นะครับ
มีประเด็นอะไรบ้างที่นักทุนทุกคนต้องจับตามองนะครับ
เริ่มกันที่สัปดาห์ที่แล้วครับพี่เอกครับ
วันศุกร์ตลาดหุ้นไทยก็ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก จุด

ปริมาณการซื้อขายเนี่ยถ้าแยกตามประเภทนักทุนนะครับ
ได้เป็นนักทุนสถาบันนะฮะที่ซื้อมา ห้าพัน กว่าล้านนะครับ

รายย่อยขายไป เก้าพัน กว่าล้านนะครับซึ่งปริมาณการซื้อขายรวมต้องบอกว่าค่อนข้างเบาบางครับ
เจ็ดพันกว่าล้าน เรื่องปริมาณการซื้อขายครับพี่เอกเดือนที่แล้วเป็นไงบ้างฮะใช่ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอพูดถึงแล้วก็สรุปภาพรวมนะครับ
ในเดือนที่แล้วนะครับ เดือนเมษายนเป็นไงบ้างนะครับ
แล้วก็มีการปรับตัวลดลงเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้ว
แถมปริมาณการซื้อขายเนี่ยก็ยังลดลงไปอีกครับ
เหลืออยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ล้านเท่านั้นเอง

เพราะฉะนั้นประเด็นของเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่า
เรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของค่า
สมุทรเกาหลีนะครับ ก็ส่งผลกระทบสำคัญทั้งเรื่องการลงทุนในในทั้งภูมิภาคเลย เราเห็นว่าทั้งฝั่งเกาหลีเหนือเอง ครับ ใช่
ฝั่งอเมริกาเองก็พยายามออกมาแหมข่มขู่กันเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งประเด็นเนี้ยนะ ครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่คอยกดดันตลาดหุ้นต่อ มา จนถึงเดือนนี้แน่นอน นะครับแล้วในเรื่องของตลาดครับพี่เอกเรามอง แนวโน้มตลาดหุ้นไทยช่วงนี้เราถือว่าเป็นขา อืมถูก ต้องครับ ใช่ ครับ ครับ
โอเคครับ วันนี้เราก็มีสไลด์นะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
มาเริ่มต้นที่สไลด์แรกแล้วกันนะครับจะเราจะพูดถึงในเรื่องของตัวภาพตลาดนะครับ
แล้วก็เราจะวิเคราะห์หรือทำนายว่าตลาดในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไง บ้างนะครับ ครับ
โดยใช้รูปแบบในเชิงตัวการวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคเข้ามาช่วยนะครับ
สไลด์ท่านบนจะเห็นได้ว่าจะมีรูปภาพของตัวกราฟ หรือกราฟตัวของภาพของตัวตลาดนะครับครับ
แล้วก็ผมใช้เป็นลักษณะภาพรายเดือนมาให้ดูกันนะครับครับผม
เห็นได้ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับโครงสร้างตลาดเนี่ยถือว่าแกว่งตัวในกรอบแคบนะครับ
แต่ว่าถ้าดูจากโครงสร้างขนาดใหญ่เนี่ย เป็นลักษณะโครงสร้างขาขึ้น นะครับใช่ครับ ครับอ่า ยังเป็นขาขึ้นอยู่
ถ้าดูเส้นสีแดงก็คือตลาดมีลักษณะการทำจุดสูงสุดใหม่ไปเรื่อยๆ
แต่ในเดือนนี้นะครับต้องจับตามองว่าจุดสูงสุดใหม่ของตลาดที่ทำขึ้นมาตอนนี้

เพราะฉะนั้นประเด็นที่ต้องติดตามครับเดือนนี้เราได้สรุปออกมานะครับ สไลด์ถัดมาอ่านะครับ
ก็เห็นว่าประเด็นที่ต้องติดตามในพฤษภาคมนะครับ
ซึ่งมีทั้งหมด สาม ประเด็นหลักๆด้วยกันนะครับ
ประเด็นแรกนี่ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วแล้วก็คือเรื่องของการเลือกตั้งในฝรั่งเศสนะฮะ
ก็จะรู้ผลแน่นอนละในวันอาทิตย์นี้วันที่
ที่เจ็ด นะครับซึ่งทั้งสองฝากฝั่งนะครับทั้ง นายเอมานูเอลมาครองนะไม่ใช่มากรองนะฮะเอมานูเอลมาครอง
ตอนนี้ถือว่าหลังจากเลือกตั้งรอบแรกมานะครับ ตอนนี้มามาครองยังนำอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่ายังไม่ห่างมาก ยังไม่ห่างมากครับ
มันก็ต้องติดตามต่อไปว่าใกล้วันที่เจ็ดเนี่ยนะครับ
ผลจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ถ้าใครติดตามข่าวนะฮะนายมาครองเพิ่งจะออกมาบอกว่า
เรื่องที่เขาบอกว่าจะไม่ออกจาก อี ยู เนี่ยจริง ๆ ก็มีข้อแม้นิดนึงนะนะ
ถ้าเกิด อี ยู ไม่ยอมปรับตัวไม่ยอมปฏิรูปอะไรเลยเนี่ย
เขาก็อาจจะต้องมาพิจารณาเรื่องจุดยืนอีกทีนึงว่าจะมีเฟรกซิตต่อไหม

นี่เป็นประเด็นใหม่ที่ตลาดยังไม่ได้พูดถึงเลยนะ
ราคาน้ำมันดิบจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีการปรับตัวลงมาเยอะมากพอสมควรนะครับ
หนึ่งก็คือในเรื่องของตัวทางอเมริกาเนี่ยเขามีการผลิตน้ำมันออกมาเยอะพอสมควร
นะครับถ้าใครติดตามข่าวเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวแท่นขุดเจาะน้ำมันเนี่ยโหออกมาเยอะแยะมากมายเลย

ทำให้ราคาน้ำมันมีการปรับตัวลงมา
ก็มีการประชุมกันว่าอาจจะมีการขยายเรื่องการลดกำลังการผลิตออกไป

คุยกัน ผู้ผลิตอุตสาหกรรมรายใหญ่ของโลกเลยนะฮะ ครับ นะครับ
ซึ่งก็เป็นประเด็นสำคัญที่กระทบกับเรื่องราคาน้ำมันแน่นอน ใช่ฮะ
และประเด็นที่สามครับประเด็นถัดมาคือเรื่องของกระแสเงินลงทุน
เพราะอย่างที่ผมกล่าวเมื่อตอนต้นครับเองว่า
เรื่องของสงครามคาบสมุทรเกาหลีเนี่ย
จะเป็นประเทศไต้หวันนะฮะประเทศทางเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ

ตอนนั้นเดือนนี้ก็ต้องมาติดตามต่อครับว่าปัญหาเรื่องของคาบสมุทรเกาหลีเนี่ย
จะพอแก้ไขกันในเชิงสันติภาพได้ไหมนะครับเพราะ ว่า ใช่ ใช่น่า
กระทบนะยอมรับว่ากระทบเรื่องการลงทุน
เรามองการลงทุนในหุ้นรายตัวเนี่ยนะครับ

หรือว่าผลประกอบการช่วงที่ผ่านช่วงนี้เรา

มีทั้งฝั่งที่ออกมาอุตสาหกรรมที่ออกมาดี
ถ้าดีเนี่ยเช่นกลุ่มทางด้านของสายพวกพลังงานปิโตรเคมีเนี่ยครับโอ้โห

สูงใช่ ถูกต้อง ครับคือพอมีเพิ่มสูงปุ๊บเนี่ย ธนาคารก็ต้องมีการตั้งสำรองหนี้สงสัยจะ สูงลงมา
ซึ่งปรากฏว่าหลายๆแบงก์หลายๆธนาคารใหญ่มีการตั้งสำรองที่สูงขึ้นนะครับ ครับ

ในช่วงที่ผ่านมาไตรมาสหนึ่งออกมาดีแถมปันผลก็ถือว่าจ่ายค่อนข้างสูงทีเดียว
กลุ่มนี้ก็เลยค่อนข้างโดดเด่นนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มธนาคาร
แสดงว่าถ้าดูในกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ยนะครับสถาบันเงินที่เป็นธนาคารช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช่
แต่กลุ่มที่เป็นสินเชื่อรายย่อยต่างถือว่าปรับตัวได้ดี
ดีครับนะครับ วันนี้เรา อ่า ได้ครับอะหุ้นที่พี่เอก เตรียมมา
วันนี้เราก็จะมีหุ้นมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ จะเป็นภาพเรามองระยะยาวหน่อยนะครับ
คือทำชาร์ตเป็นลักษณะรายเดือนมาให้ดู ก็จะมีหุ้น สอง ตัวด้วยกันนะครับที่แนะนำนะครับ
ปัจจุบันราคาอยู่ประมาณแถวแถวสักประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาท นะครับตัวนี้เนี่ยเรามองยังไง ครับ
เรามองในเรื่องของตัวค่าการกลั่นในตลาดสิงคโปร์เนี่ยโอ้โหตอนนี้มีการปรับตัวขึ้นมา
เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างค่าการกลั่นในตลาดสิงคโปร์เนี่ยกับราคาหุ้นท็อป
ค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ใกล้เคียงกัน
สิ่งสำคัญก็คือได้รับประโยชน์จากในเรื่องของการปฏิรูปภาษีของทางอเมริกาด้วย เพราะตัว อี พี จี เนี่ยต้องบอกว่าธุรกิจถึงแม้จะเป็นบริษัทในไท

ประโยชน์ละ นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของประเด็นที่ต้องติดตาม ใช่
ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็จะเห็นว่าประเด็นทั้งเรื่องของ
สงครามเกาหลีเองนะครับทั้งเรื่องของราคาน้ำมันนะฮะ
ทั้งเรื่องของการเลือกตั้งฝรั่งเศสประเทศพวกนี้ถึงแม้จะอยู่ใน
อยู่ในอยู่ไกลจากบ้านเรานะฮะแต่ ก็ต้องยอมรับว่ากระทบกับการลงทุนในบ้านเรา ใช่
มือนกัน แล้วเสริมอีกอันหนึ่งครับในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการประชุมของทาง
ธนาคารกลางสหรัฐ ด้วยฮะใช่ครับ ก็ต้องมาดูว่าจะคงดอกเบี้ยจะขึ้น
ต่อเนื่องเลยหรือเปล่า นะฮะ อันนั้นก็เป็นประเด็นที่ท่านผู้ชมต้องติดตามนะครับนั่นน่ะสิฮะใช่ครับ
ช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณคิงครับผม ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
คุณผู้ชมครับนั่นคือภาพรวมสำหรับปัจจัยที่จะส่งผลต่อการลงทุนนะครับ
อย่ามองแต่ว่าปัจจัยเหล่านี้อยู่ไกลตัวอยู่ต่างประเทศทั้งหมดนี้โลกเชื่อมเข้าหากันแล้ว
ทุกๆ ปัจจัยล้วนส่งผลต่อบรรยากาศและจิตวิทยาของนักลงทุนทั้งสิ้นนะครับ
ใกล้หน่อยก็เดี๋ยวรอดูครับการเลือกตั้งรอบที่สองของผู้นำฝรั่งเศสจะออกมาเป็นอย่างไร
จะเป็นนายมากรองหรือว่าจะเป็นเลอแปนนะครับดังนั้นห้ามพลาดเด็ดขาด
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกับภาพของคนหน้าเหมือนครับ
เรซาเปเลสเตสนะครับ ชายคนนี้เป็นชายชาวอิหร่านที่ทำให้แฟน ๆ ของทีมบาร์เซโลนานั้นตะลึงงันครับ
เพราะว่าหน้าไปคล้ายกับริโอเนลเมสซี่อย่างมาก ไปไหนก็มีคนมาขอถ่ายรูป
เดี๋ยวไปดูกันว่าเหมือนขนาดไหนนี่คือทั้งหมดของข่าวเช้าในวันนี้
ผมพีรวัตรพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป